แต่เห็นน้องเมื่อสักครู่ว่าแดนส์กระจายแล้วใช่ไหม

เนี่ยไปยืนเต้นยืนโยกอยู่บนโต๊ะ

คือน้องเขาปลอดภัย
แต่โต๊ะไม่ปลอดภัยแล้วครับ โต๊ะหักค่ะ ล้มกระเทเร่เอียงระเนระนาดกันไป

แล้วก็ดีที่สุดเลยคือน้องเนี่ยไม่ร่วงลงไปด้วย
เอื้อมมือไปเกาะคือเกาะคานเอาไว้ได้แล้วกระโดด

ภัยแถมแอบขำตัวเองอยู่ด้วย เอาเอาเอาคุณผู้ชม
มันก็ต้องมีบ้างแหละอุบัติเหตุนะคะใครจะไป
คิดแต่ว่าเราก็ยืนเต้นของเราอยู่ดีแต่โต๊ะมันไม่รักดีกับเรานี่สิ

มันเอียงตกลงไปแต่ก็อยากบอกคุณผู้ชมว่า
โต๊ะก็มีเอาไว้ไม่ได้ให้ยืน
ให้วางของให้นั่งทำงาน
เก้าอี้ก็มีไว้นั่งก็ต้องนั่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ของให้มันถูก

นะใช่ ยังไงคะ รู้สึกไหม เราอ่านมาสามข่าวแล้วเนี่ย
เราเอาแต่ฝากเตือนคนนู้นเตือนคนนี้
นี่เราเข้าสู่วัยป้ากันแล้วเหรอ
อายุอนามก็ไม่น้อยอะนะคือเราไม่ได้เราไม่ได้เตือนคุณผู้ชมอย่างเดียวนะ
เราอยากเตือนคุณ นะคือบางทีเราก็รู้นะ
แต่แบบแหมเข้าใจอะวัยรุ่นหรือวัยที่แบบอยากสนุกสนาน

ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เอาแต่ที่นี่คุณชนะที่สุดแล้วแหละเป็นที่สุดของเพื่อนๆผู้ประกาศส่วนน้องใบตองก็เบบีสุดแล้วสุดแล้วนะคะแต่เมื่อหลายปี